วันนี้ก็ต้องถือว่าเป็นวันแห่งการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดอีกวันหนึ่งของวงการบันเทิง
กว่า เจ็ดสิบ วันกับการต่อสู้กับอาการป่วยนะครับ
ท่ามกลางการให้กำลังใจจากแฟนทั่วประเทศ
แต่ก็ไม่สามารถที่จะช่วยชีวิตคุณปอเอาไว้ได้นะครับ
ในที่สุดคุณปอก็ได้จากไปในช่วงก่อนเที่ยงของวันนี้ครับ

ก็ได้เกิดกระแสข่าวลือไปทั่วโลกโซเชียล
ถึงการเสียชีวิตของคุณปอทฤษฎีสหวง
หลังจากที่เริ่มมีคนแวดล้อมโพสต์อินสตาแกรมเป็นในนะครับ
อย่างเช่นนักแสดงพิธีกรสาวบุ๋มปนัดดาวงผู้ดี

พร้อมกับข้อความว่าพี่รักปอมากนะ
ขณะที่บรรยากาศที่หออภิบาลผู้ป่วยวิกฤตโรคหัวใจ
อาคารสมเด็จพระเทพรัฐโรงพยาบาลรามาธิบดี

โดยได้แจ้งกับผู้สื่อข่าวว่าจะมีการย้ายผู้ป่วยใหม่เข้ามา
งดถ่ายรูปทำกลางข่าวลือที่หนาหูขึ้นทุกขณะ
ซึ่งก็สอดคล้องกับการที่ไม่มีสมาชิกครอบครัวสหวงคนใด
ทักทายหรือว่าให้ข้อมูลกับสื่อมวลชน
จนกระทั่งเวลา สิบสี่ นาฬิกาโรงพยาบาลรามาธิบดี

สรุปอาการและความคืบหน้าอาการป่วยของปอว่า
ที่ผู้ป่วยได้เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาล
ตั้งแต่วันที่ เก้า พฤศจิกายน
ด้วยปัญหาไข้เลือดออกชนิดรุนแรง
ทำให้เม็ดเลือดขาวถูกกระตุ้นอย่างมาก

และมีภาวะตกเลือดอย่างมากในช่องเยื่อหุ้มปอดซ้าย

ภาวะตับวายและไตวายเฉียบพลัน
จำเป็นต้องให้การรักษาโดยการฟอกไตเทียม
ใช้เครื่องพยุงการทำงานของปอดและหัวใจ
และผ่าตัดเพื่อหยุดเลือดออกในช่องเยื่อหุ้มปอดซ้ายนะครับ

ผู้ป่วยมีอาการแทรกซ้อนสำคัญเพิ่มเติมหลายประการ
แก่ภาวะหลอดเลือดแดงอุดตันที่ขา

อดทั้งสองข้างติดเชื้อและมีลมรั่วในช่องเยื่อหุ้มปอดด้านซ้าย
จำเป็นต้องผ่าตัดปอดซ้ายออก
มีเลือดออกซ้ำในกระเพาะอาหารและลำไส้ใหญ่มาโดยตลอด
จำเป็นต้องส่องกล้องและผ่าตัดเพื่อหยุดเลือดออกเป็นระยะ

ปอดขวาที่ติดเชื้อลุกลามมากขึ้น
ทำให้อาการผู้ป่วยทรงกับสุดมาโดยตลอด

ในวันที่ สิบแปด มกราคม
เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบนาที